อีกแล้วเดินสายไปตามต่างจังหวัดไปพักห้องพักเลขหนึ่งสี่
โอ้โห ไปตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัว เต็ม เต็มเต็ม
เต็ม และสวยด้วย สวยด้วย แล้วเฮงด้วยอะ สวย อืมสวย
ไอ้ส่วนนี้ส่วนตัวแล้วล่ะ ส่วนนี้ส่วนตัวแล้วแหละดูสายตาพี่เบิร์ตหยาดเยิ้มมากเลยอะ
หยาดเยิ้มหยาดนภาลัยมาก เลขเลขเขาได้มายังไงเดี๋ยวเล่าสิ
ไอ้หนึ่งสี่ไงห้อง พักเดินสาย งาน ตามต่างจังหวัด เออ อ๋ อ
แล้วมีคนเห็นไงว่าเออไปพักห้องหนึ่งสี่ก็เลยไปซื้อถูกลอตเตอรี่
ยังไม่หมดนะคะเพิ่งซื้อคอนโดใหม่เลขห้อง
ไปตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง นั่นอ๋อตรงเลขท้าย
ถ้าใครมุดลงดินได้เต็มเลย ไม่มีพี่ปุ้ย
เอาเหรอตายแล้วตบปากรุษรินสิบแปดรอบ
หนูจะได้มงใหม่นะลูก นะ เออเนาะ
จริงมันไม่ได้เป็นเลขที่หนูแบบคิดเองอะไรเลยค่ะ
เราเดือนหน้านี้คือเดือนนี้เราจะต้องย้ายโรงแรมแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นเลขโรงแรมเก่าก็คือสามหนึ่งสี่
แล้วก็เลยบอกแฟนคลับว่าเออแบบติดสามหนึ่งสี่ไว้หน่อยนะแต่ว่า เราไม่ได้บอกเลขที่พักใหม่
แต่ว่าก็ออกเลขห้องใหม่ด้วยใช่ค่ะก็ออกสามตัวตรงเลย
แต่ว่าตัวเราเองเราก็ไม่ได้เล่นเราลืมเราลืม วันนี้วันนี้มีเลขในใจไหม
ยังเลยค่ะ ยังเลย ขอไปนอนฝันก่อนใช่ค่ะ
น้องอิงฟ้า น้องไปต่างจังหวัดระวังเจอพี่แนบ ดินนะพี่ แนบดินกี่งวดแล้ว จริงๆมันไม่ได้เป็น เลขที่หนูแบบ อะไร นะ
ดิน กับแนบดิน ใครวะ เออน้องน่ารักดี ครับ นะ น่ารักน่ารักแต่เอาจริงนะตามน้องอะ
พูดจริงเลขน้องเข้าทุกงวดเลย เออค่ะนี่ เออ ใช้ได้ใช้ได้